ไม่มีนะคะมีมุกมีอะไรมาให้เราตลอด

เขาบอกว่าไม่หยุดเรื่องของตัวเลข

แสนกว่า

แต่งวดนี้ตั้มว่ายังไงคุณผู้ชม

ใบ้อะไรบ้างไหมเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
งวดกันก่อนมาเนี่ยโดมจรุวัฒน์เขาคิวทองไง

ไม่มีเวลาให้รายการเจ้าพ่อเสียงให้เลย

ผมก็ชอบคำนวณเลข มีความน่าจะ

นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจใหม่นะแม่